เป็นเรื่องของผัวเมียที่เขาตัดสินใจแล้ว

แล้ววันนี้วันนี้เลยนะสิบห้าเนี่ย
นัดกันแล้วเดี๋ยวจะไปจดทะเบียนหย่า
เมื่อวานก็เลยมาคุยมาเคลียร์กันเรื่องลูกหน่อย
ลูกจะเอายังไงเรื่องทรัพย์สินต่างจะเอายังไง
คุยกันไม่ลงคุยไม่ลงแล้วฝั่งอดีตผัว
เอากันไกลมาด้วย จัดการเลยเอากันไกลเนี่ยอุ้ย

เหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องวงจรปิดน่ะจับภาพเอาไว้นะ
ฝั่งคนเจ็บผู้หญิงเนี่ย
คือนางสุภาพรสมน้อยอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
แล้วเดินมาจากหอพักข้างๆร้านนะนะ
และสภาพคือเลือดอาบเห็นไหม

เพราะว่าโดนอดีตผัวคือนายลิขิตสมน้อย
ใช้กันไกลแทงตามตัวแทงหลายจุดหลายแห่งด้วย
นี่นี่ตอนออกมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งฝ่ายผู้หญิงเนี่ยวิ่งออกมาหาคนช่วยค่ะ
แล้วในวงจรปิดเนี่ยจะเห็นจังหวะที่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม

ในมือมีกันไกลอยู่ จะเอากันไกลไปแทงซ้ำ ครับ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

ฝั่งผู้ชายยังขึ้นยังมีอารมณ์อยู่เลย
แล้วทีนี้ผู้หญิงที่โดนแทงโดนกันไกลแทงนั้น
ก็วิ่งหนีตายไปไปให้คนช่วย
ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุสักประมาณห้าสิบเมตรได้

ตอนนี้นี่กู้ภัยมาถึงก็มารับตัวไปนะ
แล้วเชื่อไหมตอนที่กู้ภัยกำลังจะประถมพยาบาลคนเจ็บ
เลือดที่ขั้นบันไดสิเลือดชุ่มที่กางเกงขนาดนี้คุณผู้ชม
จังหวะที่เจ้าหน้าที่โอ้โห
กำลังปฐมพยาบาลให้นอนเตียงแล้วนะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ยืมเพื่อนมานะ

ใช่ มันมันอยู่ตรงจุดนี้ โอ้โฮ

จุดตรงนี้ก็คือที่ร้านเป็นร้านตามสั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดบางสมแหม
ที่บางประกงฉะเชิงเซานะแล้วดูสิคราบเลือดที่บันได
โอ้โหทิชชู่ซับเลือดเอาไม่อยู่หรอกคุณผู้ชม
เพราะว่าโดนแทงไปหลายแผลแต่ตัวฝ่ายผู้หญิงที่โดนแทงเนี่ยนะ
ก็ยังให้การได้ยังพูดจาได้บอกว่าเลิกรากับฝั่งนายลิขิตมาสักสองเดือนแล้ว
แล้วเนี่ยวันจันทร์ที่สิบห้าวันนี้เนี่ยแหละนัดกันไว้เดี๋ยวจะไปจดทะเบียนหย่าจะไปอำเภอ
แต่เมื่อวานฝั่งอดีตผัวขี่มอเตอร์ไซค์มามากับเพื่อนไงก็จะมาคุยเรื่องหย่ากัน
แล้วพอคุยกันไปคุยกันมาทะเลาะกัน
ฝั่งผู้ชายก็เลยเอากันไกลที่พกมา
แทงตามเนื้อตามตัวฉันก็ต้องวิ่งหนีตายมาแบบนี้ค่ะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าตัวนายลิขิตคนที่เป็นมือแทงนะ

แต่นี่ให้ดูรถกระบะของเขาจอดอยู่ที่บ้านเขาอยู่
วจไปตรวจสอบรถกระบะก่อนคือจอดอยู่ที่หอพักของเพื่อนไม่ใช่ที่บ้านที่หอพักของเพื่อน เพราะว่าเขามาถึงปั๊บอะแล้วเขายืมมอเตอร์ไซค์เพื่อนไงแล้วก็ไปก่อเหตุ ทีนี้ตำรวจก็เลยมีการย้ายรถกระบะของเขาเนี่ยนะเอาไปไว้ที่โรงพักที่บางปะกงก่อนแล้วตำรวจเขาก็วางกำลังกันเลยดักรอเพราะรู้ว่ายังครับ อืม
ไงเนี่ยลิขิตหนีไปก็ต้องกลับมามาเอารถกระบะของตัวเองอยู่ดีถูกไหม อ๋อใช่
เอ้า กระบะอะรถกระบะผมหายไปไหนอะ
เฮ้ยกระเป๋าหายไปไหนวะตอนที่กำลังหาอยู่นั่นแหละ
ตำรวจก็ออก มาแล้วก็มา จับลิขิตเลยนะคะ โอ้ โห

ใช่แต่ว่าก็ต้องรออยู่นานเหมือนกันไง
นำตัวลิขิตไปสอบสวนซึ่งลิขิตเองเนี่ยก็ให้การนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุผมก็โทรหา
ผมโทรหาอดีตเมียผมนี่แหละก็จะคุยเรื่องหย่าเรื่องดูแลลูก

ก็เลยก่อเหตุเอากันไกลไปไปแทงเมียนะคะ

แต่แทงไปเพราะโมโหจริง
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปที่บางพลีสมุทรประการ
ตำรวจถามว่าไหนไอ้กันไกลที่ไปแทงอดีตเมียอยู่ไหน
โยนทิ้งไปแล้วเสื้อผมอะเสื้อก็โยนทิ้งไปแล้ว
เพราะฉะนั้นคิดว่าปล่อยเวลา

ก็เลยย้อนกลับมาจะเอากระบะแล้วก็ขับหนี
แต่พอไม่เจอรถกระบะอีกก็ถึงรู้ไง

แต่พอเจอตำรวจจับก็ต้องเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรื่องของผัวเมียเนี่ยถ้าไม่อยู่กันแล้วนะ
ตัดสินใจจะใช้เส้นทางคนละเส้นแล้วเนี่ย
คือผมเชื่อว่าทั้งสองคนเจ็บที่ใจพอแล้ว
ไม่ต้องทำให้เจ็บตัวก่อนที่จะต้องจากกันหรอก
จริงนะไม่น่าเลย แล้วใคร